สวัสดีครับผมวรปัตรอรุณภักดีนะครับผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
วันนี้ครับแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็แฟนๆที่ติดตาม Facebook Live
พิธีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ
ทางช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ของทางไทยรัฐนะครับ นี่คือรายการฟุตบอลที่เก่าแก่อันดับสี่ของเอเชียนะครับ
อันนี้ทราบกันดีนะครับการจัดการแข่งขันรายการนี้ครับก็จัดมานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
แล้วก็เดินทางมาถึงครั้งนี้เป็นปีที่ ห้าสิบ ของการแข่งขัน
เน้นย้ำโปรแกรมกันอีกนะครับ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดจัดเต็มทุกแมตช์การแข่งขันเหมือนเช่นเคย
โดยการแข่งขันครั้งนี้ครับเรามีคอนเซ็ปต์นะครับที่ชื่อว่าศึกสามทวีปนะครับ
จะเป็นการรวบรวม สาม ทีมชั้นนำนะครับจากต่างทวีปเข้าร่วมแข่งขันครับ
นั่นคือทีมชาติสโลวาเกีย ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และทีมชาติกาบองนะครับ
ทีมไทยในฐานะแชมป์เก่า สิบห้า สมัยนะครับ ถือว่าเจองานหนักมากในการแข่งขันครั้งนี้
ย้ำอีกครั้งนะครับ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ โปรแกรมการแข่งขัน
ดังนั้นจะเป็นการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมอันดับโลก
ทำให้ทุกแมชที่ลงแข่งขันของทีมไทยจะมีความหมายนะครับ
ดังนั้นครับจึงเป็นที่มาของการแข่งขันที่เราจะต้องเตะแล้วมีการเว้นระยะ สอง วันนะครับ
ก็คือตามกฎต้องพัก สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่จะมีเกมต่อไปได้ครับ
และทุกทีมนะครับจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดในการลงแข่งขันนะครับ

ก่อนที่จะพูดถึงวิธีการในการจับสลากนะครับ
เราไปชมบทสัมภาษณ์นะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของนักเตะคนหนึ่งครับที่ได้รับใช้ทีมชาติในการเล่นรายการนี้
นั่นก็คือธีรทรบุญมาทันนะครับ

เราก็นึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ที่เรานับถือ
อันนั้นก็คือวินาทีสำคัญที่คิดว่า สำคัญที่สุดแล้ว

โอ้โห
ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ก็แข็งครับในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผมว่าคิดว่ามันน่าจะต่างจากปีนี้
ที่แบบมีอันดับโลกที่เหนือกว่าเราทุกทีมเลย
แล้วก็แท็กติกกับระบบของเขาเป็นไง

ครั้งแรกที่ผมได้ได้เล่นในถ้วยนี้

ในฐานะกัปตันทีมและได้ขึ้นไปชูถ้วย

ที่เราสามารถแบบคว้าแชมป์ที่เป็นถ้วยคิงคัพ
เป็นถ้วยสำคัญของนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเลยครับ
ครับก็อยากฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับก็อยากให้เข้ามาติดตามเชียร์ไม่ว่าจะเป็นใครที่ลงไปทำหน้าที่ก็อยากให้เอ่อ
แฟนบอลเข้ามาเชียร์ให้เต็มสนามเหมือนเดิมครับ
ก็เชื่อว่าทุกคนที่ลงไปทำหน้าที่ก็
ทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ

หลายคนสงสัยว่าทางสมาคมนั้นจะเรียกตัวนักเตะตัวหลักที่ค้าแข้งในต่างแดนไหมนะครับ

เชิญนักเตะที่ค้าแข้งนะครับ
ในเจลีกแล้วก็ในเบลเยียมนะครับ

ธีรทรธีรสินรวมถึงชนะทิพย์นะครับ

จะลงเล่นในรายการนี้แน่นอนนะครับ

เมื่อพูดถึงการแข่งขันครั้งนี้ครับศึกสามทวีปนะครับรวบรวมทีมชั้นนำ
จากทั้ง สาม ทวีปที่แตกต่างจากทีมชาติไทยของเรานะครับ อันดับโลกก็ดีกว่านะครับ
เน้นย้ำอีกครั้งเรื่องของการหาทีมคัดสรรทีมในครั้งนี้เนี่ย
เราก็เน้นนะครับว่าต้องใช้ทีมที่มีอันดับโลกนะครับอยู่ในท็อปร้อย
ซึ่งอันดับนั้นจะดีกว่าทีมชาติไทยนะครับสโลวาเกียเนี่ยก็ติดอยู่นะครับ
ในท็อป สามสิบ ของโลกนะครับจากยุโรปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
ก็อยู่ในท็อปร้อยนะครับของทีมเอเชียเราและกาบองนะครับ
นี่ก็อยู่ในท็อปร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกองหน้าระดับโลกนะครับ
ของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในท็อปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ซึ่งกำลังทำอันดับแต่ว่ารายการนี้เน้นย้ำความสำคัญ
หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการเตรียมทีมเพื่อมองไปถึงโปรแกรมสำคัญ
ในช่วงปลายปีซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทีมไทยนั้นก็คาดหวังพอสมควรนะครับ
และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของทั้งสามชาติ

เรามีสกู๊ปนะครับแนะนำทั้งสามชาติ
สาธารณรัฐสโลวักหรือสโลวาเกีย เป็นประเทศในยุโรปตอนกลางที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
อยู่ติดกับสาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ ยูเครน ฮังการี และออสเตรีย
มีเมืองหลวงที่ชื่อว่าบราติสลาวาและเนื่องจากเป็นสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรป
จึงใช้เงินสกุลยูโร
ปัจจุบันทีมชาติสโลวาเกียอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก เคยอยู่ต่ำที่สุดถึงอันดับที่ หนึ่งร้อย
แต่นั่นเป็นเพียงช่วงแรกที่เข้ามาเป็นสมาชิกของฟีฟ่าหลังจากแยกตัวจากเชโกสโลวาเกียในปี
และเคยขึ้นสูงสุดถึงอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเมื่อ สาม ปีที่แล้วนี่เอง
สโลวาเกีย เจ้าของฉายาเหยี่ยวแห่งยุโรปกลาง เคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหนึ่งครั้งในปี สองพัน
ซึ่งพวกเขาก็ผ่านเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สโลวาเกีย ก็เข้าถึงรอบ สิบหก ทีม ในศึกยูโร สองพัน
ซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมของสโลวาเกีย คือ มาเร็ก ฮัมซิก เพลย์เมคเกอร์จากสโมสรนาโปลี
ติดทีมชาติ หนึ่งร้อยสาม นัด ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นชุดปัจจุบัน
นอกจากนี้ยังมีมาตินสเคอร์เทล ประการหลังกัปตันทีมจอมเก๋าจากเฟเนบาเช่
ที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลรวมถึงมิลานสครีเนียกองหลังตัวเก่งจากอินเตอร์มิลาน
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตั้งอยู่ในดินแดนตะวันออกกลางก่อตั้งประเทศเมื่อปี หนึ่ง
ด้วยประชากรประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านคน ปัจจุบันเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงมาก
ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อยู่ในกลุ่มท็อป สิบ ของทวีปเอเชียมาโดยตลอดในระยะเวลา สามถึงสี่ ปีหลัง
พวกเขาเคยอยู่ต่ำที่สุดถึงอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และเคยขึ้นถึงอันดับที่ สี่สิบ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงขาขึ้นของพวกเขา
แต่ตกรอบแรกด้วยการแพ้ สาม นัดรวด และมีดีกรีรองแชมป์เอเชียนคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และอันดับ สาม เอเชียนคัพปี สองพัน
เช่นเดียวกับอาเมดคาลิลกองหน้าดีกรีดาวยิงสูงสุดของทีมในขณะนี้ที่ยิงไป สี่สิบแปด ประตูจากการลงสนาม เจ็ดสิบเก้า นัด และเคยยิงประตูทีมชาติไทยมาแล้ว
และเนื่องจากเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสจึงใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ
ปัจจุบันทีมชาติกาบองอยู่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก แม้ว่าจะเคยหล่นไปต่ำที่สุดถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของโลกเมื่อปี สองพันสาม แต่พวกเขาก็เคยขึ้นสู่จุดสูงสุดถึงอันดับที่ สามสิบ ของโลกในปี สองพัน
กาบอง มีฉายาว่าเสือดำแห่งแอฟริกา แม้ว่าจะไม่เคยไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย และไม่เคยได้แชมป์ระดับทวีป
ซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมนาทีนี้เป็นใครไม่ได้นอกจาก
ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ดาวยิงความเร็วสูงที่เพิ่งทุบสถิติค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอลที่ ห้าสิบหก ล้านปอนด์
และยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติกาบอง ด้วยผลงาน ยี่สิบสาม ประตูจากการติดทีมชาติ ห้าสิบหก นัด
ส่วนดาวดังคนอื่นๆ ที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างมาริโอเลมินา
กองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันที่เคยเล่นให้กับยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอย่างยูเวนตุส และดิดิเย่เอนดอง มิดฟิลด์ที่วัตฟอร์ดยืมตัวมาจากซันเดอร์แลนด์
ทีมชาติไทยหรือช้างศึกชาติเจ้าภาพที่เข้าร่วมการแข่งขันท
ครั้ง ซึ่งทุกครั้งแฟนบอลชาวไทยก็จะติดตามให้กำลังใจ และเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์มาครองอยู่เสมอ
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ สิบห้า ครั้ง และในการแข่งขัน สอง ครั้งหลังสุด ทีมชาติไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์คิงส์คัพได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยครั้งที่ สี่สิบสี่ สามารถเอาชนะจอร์แดน ยอดทีมจากตะวันออกกลาง สอง ประตูต่อศูนย์ และในครั้งที่ สี่สิบห้า เอาชนะทีมชาติ
เบลารุสในการดวนลูกโทษที่จุดโท

ต่อศูนย์ ทำยศมงคลสารัตเปิดยอ

ปัจจุบันทีมชาติไทยแม้จะอันดับโลกต่ำกว่าทั้งสามทีมที่ร่วมการแข่งขัน
แต่สิ่งที่จะเป็นมิติใหม่ของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
ทั้งตอง กวิน ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูจากทีม โอ เอช ลูเวนในลีก สอง ของเบลเยียม
ธีรทรบุญมาทันจากวิเซลโกเบ ชนาธิปสรงกระสินธ์จากคอนซาโดเลซัปโปโร
และธิรสินแดงดาจากซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่จะกลับมายกระดับทีมชาติไทย
ร่วมกับขุมกำลังชั้นแนวหน้าของศึกไทยลีก ภายใต้การทำทีมของมิโลวาน รายเยวัช
สู่การป้องกันแชมป์สมัยที่ สาม ติดต่อกันของทัพช้างศึก

กับการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
นะครับในครั้งที่ สี่สิบหก นะครับแน่นอนครับสามชาติที่เราได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะครับ
ก็มีนักเตะสตาร์ดังระดับโลกเดินทางมาแน่นอน
เขาจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีสุดในการลงเล่นเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
อย่างเช่นทีมอย่างสโลวาเกียนะครับก็จะนำมาโดย
เรคัมซิกนะครับดาวเตะของนาโปลีนะครับซึ่งรับใช้ทีมชาติเกินหนึ่งร้อยนัดไปแล้ว
รวมถึงมาตินสเกอร์เทลกัปตันทีมของสโลวาเกีย
ที่เป็นอดีตผู้เล่นของเลี้ยภูที่ตอนนี้เล่นอยู่กับเฟเดบาเช่
รวมถึงสุดยอดนะครับนักเตะของเอเชียในยุคปัจจุบันนั่นก็คือ
และอีกหนึ่งชาตินะครับกาบองนะครับนี่ก็คือเสือร้าย
นะครับอีกหนึ่งชาติเหมือนกันของทวีปแอฟริกา
ซึ่งเราคงจะได้เห็นฟอร์มของปีแอร์ อาบริก โอบาเมยอง
ได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นหลังจากที่เขาย้ายจาก

นะครับในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองที่ผ่านมา
ผมเน้นย้ำนะครับนี่คือรายชื่อนักเตะบางส่วน
ที่เป็นนักเตะระดับโลกที่ผู้ชมนั้นน่าจะรู้จักกัน
แต่ว่ายังมีอีกหลายคนที่ค้าแข้งในลีกของยุโรป
แล้วก็จะเดินทางมาโชว์ฝีเท้าในการแข่งขันรายการนี้ครับ
สำหรับแฟนๆที่รับชมไลฟ์นะครับ
การถ่ายทอดพิธีการจับสลากประกบคู่การแข่งขัน
ช่องทางเพจของไทยรัฐก็สามารถที่จะร่วมทายผลนะครับ

คุณอยากให้ทีมชาติไทยเจอกับใครนะครับ
ในด้านล่างของคอมเมนต์ก็สามารถที่จะส่งมาได้เลยนะครับ
แล้วก็ร่วมรุ้นไปพร้อมกันครับ

ก็คือเรื่องของการจับสลากนะครับ

เนื่องจากว่ามีโปรแกรมการแข่งขันในวันพฤหัสบดีครับ
เราอยากจะให้แฟนมีโอกาสติดตามนะครับ
ทีมชาติไทยลงแข่งขันในคู่ที่สองนะครับ

เป็นตัวยืนในคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ดังนั้นนะครับวิธีการในการจับสลากคือ
เราก็จะมีลูกปิงปองนะครับ
ลูกของสามชาติที่เป็นคู่แข่งของเรา
แล้วก็จับสองลูกแรกเป็นการแข่งขันในคู่แรก
และอีกหนึ่งลูกก็จะเปิดยืนยันเป็นการแข่งขันในคู่ที่สอง
ซึ่งจะเป็นคู่แข่งของทีมไทยครับ

เข้าสู่พิธีการในการจับสลากประกบคู่การแข่งขันนะครับ
ในรอบแรกพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ

คู่แรกเตะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
และคู่ที่สอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เรียนเชิญสักขีพยานและตัวแทนในการจับสลากนะครับ
คุณสุภสินลีลาฤทธิ์อุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

ประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีครับ

วิธีการจับสลากในคู่แรกนะครับ
คุณสุภสินจะเป็นผู้จับนะครับ

โลวาเกียจะเป็น ตัวยืนนะครับในคู่แรก

แล้วก็หนึ่งชาติสุดท้ายนะครับที่ อยู่ในโถนะครับก็จะเป็นชาติที่เจอกับทีมชาติไทย
ชาติสุดท้ายครับ ออกมายืนยันอีกครั้งนะครับ จับออกมาเพื่อเป็นการยืนยันหน่อยครับ
เชิญคุณสุภสินนะครับ ชาติสุดท้ายที่อยู่ในโหลนะครับ
ที่จะเจอกับทีมชาติไทยที่ถูกล็อกเป็นคู่ที่สองของการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ
ออกมาเป็นทีมชาติกาบองนะครับยืนยันอีกครั้งครับทางหน้าจอ
ครบแล้วนะครับโปรแกรมทั้งสองคู่ผมย้ำอีกครั้งนะครับ
และคู่ที่สองทีมชาติไทยนะครับแข่งขันมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพบกับทีมชาติกาบองนะครับ
ก็เน้นย้ำกันได้นะครับสำหรับโปรแกรมสองคู่นี้
ผู้ชนะนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
แข่งขันเป็นคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนผู้แพ้นะครับในคู่นี้จะแข่งขันในรอบชิงอันดับสามเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครั้งนี้ถือว่าชาติที่มาร่วมคิงส์ครับยิ่งใหญ่มากเลย ครับ

นะครับแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้รับการตอบรับ
นะครับ อันนี้ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยกันติดตามนะครับ

ก็ ในนามของ สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับมอบหมายให้
ถ่ายทอด สดการแข่งขัน นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ซึ่งทางเราก็มั่นใจเต็มที่ครับว่าเราจะทำให้เต็มที่นะครับ
แล้วก็ต้องขอ แรงเชียร์แรงใจจากแฟนบอลประชาชนชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ
ท้ายในช่วงนี้นะครับผมฝากไว้สามเรื่องนะครับ

เรื่องของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่สนใจที่จะซื้อบัตรฟุตบอลรายการนี้นะครับ

คือซื้อ หนึ่ง วันเชียร์ได้ สอง คู่
ราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาท

ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท สามร้อยสี่สิบ บาท ห้าร้อยสิบ บาท หกร้อยแปดสิบ บาท และ แปดร้อยห้าสิบ บาท

ผมใช้ช่องทางนี้ประชาสัมพันธ์บอกล่วงหน้านะครับ

ที่จะ เข้าทำข่าวในวันแข่งขันนะครับ
รับบัตรสื่อในวันแถลงข่าวพร้อมกันนะครับ
ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

ก็จะส่งไปพร้อมกับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ

สมาคมกีฬาฟุตบอลจะจัดแถลงข่าว
ครั้งที่ สี่สิบหก ศึกสามทวีป
ในวันพระราชสบดีที่ แปด มีนาคมนี้

ก็จะมีท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงไปร่วมงานนะครับ

ประเด็นน่าสนใจต่างๆจะเกิดขึ้นในงานมากมายนะครับ

ของการจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ